ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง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
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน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

สวัสดีครับ

เสาร์อาทิตย์แบบนี้ทางไทยรัฐทีวีเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
เห็นหน้าเราสองคนพร้อมกับไมค์ยักษ์ใหญ่แบบนี้นะครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับ เรามาสู้กันทุกเสาร์อาทิตย์กันเลยนะวันหยุดก็ได้เจอเราสองคนนะครับ

เรื่องราวชีวิตที่คุณคาดไม่ถึงทีเดียว ถูกต้องใครที่พร้อมจะสู้ชีวิตนะคะเดือดร้อนเงินเท่าไหร่นะคะก็สามารถสมัครมาในรายการของ

เพียงแต่ว่าคุณฝึกซ้อมเพลงมาให้ดี
ยิ่งถ้าร้องครบสิบนะคะหยิบไปเลยหนึ่งล้าน
ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะไม่ต้องมีลีลาอะไรมากมาย
เดี๋ยวคุณเอาหัวใจคุณมาพร้อมกับเนื้อเพลง
ที่ถูกต้องจากต้นฉบับนั้นเท่านั้นเองนะครับ
ร้องให้ถูกต้องหนึ่งล้านบาทเป็นของคุณได้แค่สิบเพลงเท่านั้น
คุณที่รักคือเป๊กมีเรื่องดีจะมาเล่าให้ฟัง

ที่มาสู้ชีวิตในรายการของเราแล้วเธอมีแขนเดียวที่โดนเหล็กบีน
เป็นเหล็กตัวไอใหญ่เลยฮะทับแล้วก็ไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันเวลา
ถูกวิธีก็เลยต้องเสียแขนไปเสียแขนไป
ข้างหนึ่งก็มาร้องเสร็จสับ รักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำกลับบ้าน
คุณชะกันนะครับรับเงินทุนไปสู้ชีวิตจากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้สี่หมื่นบาทครับ
เล่าให้เราฟังว่าอยากจะได้รถมอเตอร์ไซค์สักคันนึง

ก็มีท่านผู้ใจบุญดูเทปนั้นนะคะคุณผู้ชม
พอดูเสร็จก็เลยอยากช่วยเหลือ
ก็ติดต่อไปทางคุณชะกันโดยตรง
ท่านผู้ใจบุญท่านนี้ก็โอนเงินไปให้คุณชะกันนะคะ
เพื่อไปทำรถจำนวน๕๐๐๐บาทคุณป่า
ถ้าเกิดคุณลุงดูอยู่ตอนนี้นะครับ
นี่ก็คือภาพของรถมอเตอร์ไซค์พ่วง
ที่ต่อเติมเป็นรถขายลูกชิ้นแล้วของคุณชะกันตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างดีเลยนะฮะเนี่ย
เหล็กอลูมิเนียมอย่างดีไม่ขึ้นสนิมเลยครับ
ก็เป็นเรื่องราวดีสำหรับนักสู้ชีวิตนะครับที่มาออกรายการร้องได้ให้ล้านของเราหลังจากออกรายการไปแล้วกลับไปแล้ว
นอกจากจะได้เงินรางวัลได้ทุนสู้ชีวิตของรายการของเราไปทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ดีขึ้นเรียกว่าทุกคนเลยนะครับที่มาออกรายการเราเนี่ยได้ของเราบ้างได้ของคนนู้นคนนี้บริจาคบ้าง
ก็เราต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยที่มีจิตกุศลแบบนี้
ขอบคุณจริงค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
และนักสู้ชีวิตค่ะที่จะขึ้นมาต่อจากนี้ค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
เธอก็ได้มาเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอนะคะให้พวกเราได้ฟังกันไปบ้างแล้วนะคะ
เป็นคุณแม่นักสู้ชีวิตที่น่ารักจริงนะคะอยู่กับลูกชายสองคน
ชื่อนันทพร นามสกุลนาคศิริ ชื่อเล่นชื่อปา อายุ สามสิบเอ็ด ปี

ค่ะ มันหากำไรไม่ได้พี่ เพราะว่า
รายวันพอจะขายหมดลงห้าร้อยรายวันพอจะมันมันก็

หนูเคยอดพี่หนูเคยทำกระเป๋าตังค์หาย
หนูมีตังค์อยู่ในกระเป๋าหนูเก็บไว้ประมาณเจ็ดแปดเดือน
ห้าพันพี่รวมเหรียญด้วยนะนับแล้วอะ หนูขายของ
วันละห้าบาทสิบบาทลูกชิ้นทอดลูกชิ้นปิ้ง
แล้วหนูก็เอาตังค์ใส่กระเป๋าเสื้อไว้ แล้วมันก็ตกตกหายไป
หนูกลับมาบ้านหนูก็ร้องไห้เลยหนูก็วิ่งกลับไปขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
วิ่งหาเป่าตังค์หนึ่งรอบแล้วหนูก็หาไม่เจอ มันทุดๆแล้วพี่
ตอนที่ว่า คือ ดันมาหายตอนที่มีเงินเก็บเยอะด้วย
ไม่หายตอนมีร้อยสองร้อยไม่หาย อืม พอเจอหน้าลูกเป็นไงฮะ
ก็เดินขึ้นไปบอกเขาว่า แม่ทำตังค์หายแล้วเราจะกินอะไร

มันก็เหลือมาม่าสองซองครับผมก็กินกับแม่

ตอนกิน แม่เขาบอกให้ผมกินให้อิ่มมื้อเดียวไปเลยครับ
หนูเสียใจไหมที่เกิดมาแล้วแม่เราจนอย่างนี้ป๊าป๋า
ไม่เสียใจครับ มาพบกับเธอเลย
ของเราในวันนี้คุณปลานะครับแม่ค้าขายปลาที่มาสู้เพื่อลูกชายครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ สวัสดีครับคุณปาน เชิญครับ ร้องได้ให้ล้าน อะ

ก็ได้พบกับคุณปลายไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
มาเปิดตัวไปวันนั้นยังไม่ได้ทันได้ร้องอะไรรายการของเรา

วันนี้พี่ปลาก็ยังมากับลูกชายแล้วก็เจ้าหนี้ที่สุดแสนน่ารักของพี่ปลาไหมคะ

แล้วก็คุณคุณอะไรฮะ

อธิบายให้คุณผู้ชมฟังนี้ก่อนว่าพี่ก้อยเนี่ยนะคะท่านเป็นเจ้าหนี้ของพี่ปลา
แต่ว่ามาเนี่ยไม่ได้เจตนาจะมาทวงหนี้มารอเงินแต่อย่างใดมาเพื่อให้กำลังใจนะคะ
ก้อยเนี่ยคือให้พี่ปลายยืมเงินไปแล้วก็ไม่ได้คิดจะทวงไม่ได้คิดจะแบบว่าจดจ้องอะไร
คือมีเมื่อไหร่แล้วค่อยให้และก็ยังช่วยเหลืออุปการะคุณพี่ปลาอยู่เสมอ
เหมือนกับเป็นคล้ายญาติคนหนึ่งเลยทีเดียว
เลี้ยงลูกมาคนเดียวตั้งแต่ลูกยังเล็กเลยไหมคะ

อยู่บ้านเขาแยกกัน อยู่
สงสารลูกอย่างเดียวล่ะค่ะอย่างอื่นไม่เท่าไหร่
มานี่ก็มาสู้เพื่อเขาอยู่แล้วค่ะ
มาดีใจด้วยค่ะที่ได้มา ดีใจ
ที่เราจะได้ไม่มีหนี้ไม่มีสินอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าทำได้อย่างที่คิดไว้อย่างนี้ค่ะ
ถ้าเกิดไม่มาออกรายการร้องได้ให้ล้านเนี่ย
โอกาสที่จะมีเงินก้อนเป็นหลักพันหรือว่าเป็นหลักหมื่นเนี่ย
มันยากมันยากแน่เพราะว่าขายไปหาเช้ากินข้ามไป
เงินเก็บแทบจะไม่มีอยู่แล้ววันก็แทบจะไม่พอ
แล้วก็ยังทำตังหายอีกเงินเก็บทั้งหมดที่มีอยู่ห้าพันบาทเนี่ยนะคะ
ถามพี่ก้อยค่ะพี่ก้อยเจ้าหนี้ที่แสนจะน่ารัก
วันนี้มาเพื่อมาเชียร์หรือมาเพื่อมาทวงหนี้พี่ก้อยเอาจริง
เชียร์ มาเชียร์ จ้ะ อยากให้เขาได้กลับไป ค่ะ
แล้วปกตินี่ต้องมีงานประจำอะไรทำอยู่ไหมครับคุณก้อย
ตอนนี้ มีพี่เขาขายรองเท้าอยู่ข้าง
เพราะว่าก็ได้พี่นี่แหละที่ว่ามีที่ขายของขายอะไร
ก็เหมือนบอกแล้วเหมือนญาติเลยนะเหมือนญาติเหมือนพี่น้องกันเลย
จากให้ยืมตังค์พี่ก้อยวันไหนไม่มีข้าวกินเราทำไงคะ
ก็เรียกเข้ามากินด้วยหุงเผื่อทุกวันนะ
นั่นก็เป็นเรื่องราวของคุณปลาที่คุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็พวกเรารับทราบ
รายการของเรานะฮะมี เงินทุนให้สำหรับนักสู้ชีวิตทุกคนเลยนะครับ
สูงสุดถ้าทำได้นะครับร้องเพลงถูกต้องหมดเลย
เนื้อเพลงนะครับสิบเพลงหนึ่งล้านบาท
คุณปาต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

เราให้ล้านหนึ่งนะครับถ้าทำได้
คุณปลาบอกว่า ขอสองหมื่นบาท

แค่ปิดหนี้หมดก็พอแล้ว
หมดหนี้หมดสินแล้วเราก็หากินไปวันก็พอแล้ว
คือคุณป้าขอแค่หมดหนี้หมดหนี้นี่คือมันเป็นเรื่องที่คาใจเราอยู่
มันทำให้เราทำมาหากินไม่มีกระจิกกระใจ
ไม่มีหนี้มันก็ดีที่สุดแล้ว

บาทสำหรับรายการของเรานะครับ
ร้องได้ให้ล้านสองเพลงเท่านั้นเอง
ตอนนี้ที่ยากที่สุดคือเพลงแรกนี่แหละ
เพราะว่าหนึ่งคุณป่าอาจจะต้องมีความตื่นเวทีบ้างแล้วล่ะ
พอขึ้นมาครั้งแรกแล้วต้องร้องเพลงให้คนเป็นล้านล้านฟังทั่วประเทศ
ตอนนี้ คุณปลาพร้อมสำหรับการแข่งขันในรายการของเราแล้วนะครับ
มาเริ่มกันที่เพลงที่หนึ่ง
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ
เพลงนี้เป็นเพลงแรก
นักสู้ชีวิตของเราทุกคน ต้องร้อง ต้องสู้เลย
แต่มีโอกาสนะครับใช้วิจารณญาณให้ดี
มีตัวช่วยอยู่สามตัวช่วยจากทั้งหมดหกตัวช่วยนะครับ

ว่าเราจะร้องแค่สองเพลง
เพื่อความมั่นใจหรืออะไรก็แล้วแต่
ก็ตัดสินใจใช้ได้เลย
คุณปลาครับ จะ ใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

ในเมื่อไม่ใช้ต้องร้องให้ได้และร้องให้ถูกทุกคำค่ะพี่ปลา

เอาละครับคุณปลาตอนนี้ถึงเวลาของคุณปลาแล้วนะครับ
ตั้งสติให้ดี ร้องชัดดังนะครับ
แล้วก็ร้องไปเรื่อยอย่าหยุดเองจนกว่าดนตรีจะหยุดนะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง

มีสมาธินะคะ
ว่ารัก ที่เธอเขียนใส่ใจฉัน
ผ่านคืนวันก็ยังฟังตรึงเสมอ
สีหมึกชัดขึ้นทุกวัน
คำว่าฉันนั้นรักเธอ
วันไหนที่ไม่ได้เจอก็คอยห่วงหา
เมื่อบังเอิญเห็นเธอควงใครอีกคน
ใจเคยสุขล้น
ก็ปนเปื้อนด้วยน้ำตา
ยืนมองเธอสุขกับเขา
ด้วยใจที่เศร้าเกินกว่า
จะลืมภาพเจ็บติดตาแค่เดินจากไป
คำว่ารัก ที่เธอเขียนลงใจฉัน

ยหยดน้ำตาลบจึงจะหาย
ถึงเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็ไม่เคยรักใครง่ายๆ
เมื่อรักเธอคือให้หมดใจแม้ต้องเจ็บช้ำ
อยากจะถือว่ารักนี่เธอให้ยืม
อยากจะลืม เธอไปไม่ต้องจดจำ
แต่ก็อยากจะลืมได้ลง
ใจยังคงร้องครวญเช้าค่ำ
นั่งร้องไห้ลบคำหนึ่งคำ
ที่ด้วยน้ำตา
เราเห็นนะครับคุณปลาผู้แข่งขันของเราเนี่ย
ตั้งแต่ยังไม่ทันได้ร้องนะครับก็มีอาการ มีอาการ

จะร้องแล้วเผื่อไปอยู่ในช่วงสะอึกหรือว่าอะไรอย่างนี้

แต่ยังไงมันก็ผ่านไปแล้วนะ

คุณปลา ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

คุณปลา ร้อง
องได้ให้ล้าน